คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีนี้หน่อย
น้องขาวน้องขาวนั่งรอใครรอแบบตาตกเลยนะฮะ
นี่เป็นสุนัขนะฮะแล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาเส้นเขาค้อเนี่ย
เขาเห็นอยู่สองวันแล้วแบบนี้ พยายามช่วยอยู่ด้วยใช่ไหม
นั่งรออยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของเนี่ยทำเจ้าขาวตกจากรถหรือเปล่า
เห็นว่าไม่ใครไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยเหมือนกัน ใช่คือเขาก็กลัวคนด้วยไงนะครับ
นี่แหละครับเมื่อวานนี้นะฮะมีผู้ใช้เฟซบุ๊กระบุว่าพบน้องหมาสีขาวขนยาวเพศเมีย
ไม่ทราบว่าตกรถหรือว่าถูกเอามาปล่อยพิกัดเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าริมถนนนะฮะ
จากเขาค้อบริเวณนั้นเป็นป่าด้วยเขตพื้นที่อุทยานเขาค้อนะครับ
แล้วก็ห่างจากหมู่บ้านหรือบ้านคนในรัศมีถึง ห้าถึงหก กิโลเมตร
ตอนแรกพบน้องนอนอยู่ระหว่างที่คนโพสต์เขาขับรถขึ้นเขาค้อ
เห็นเจ้าหมาตัวนี้แล้วแล้วมันสีขาวด้วยคุณสะดุด ตาแล้วมันก็ดูสวยนะ ค่ะ
หน้าตาน่ารักทีเดียว เออดูสวยด้วยนะฮะแต่ทีนี้ครับคนขับรถผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง
ขับรถกลับมาอีกทีเอ้าตั้งหลายชั่วโมงแล้ว เจ้าสุนัขตัวนี้ยังนอนอยู่ตรงนี้เลย
ไม่เพียงแค่หลายชั่วโมงนะคุณอีกวันเนี่ยคนโพสต์เนี่ยขับรถมาทางเดิม
เอ้า ยังพบน้องสุนัขตัวนี้นอนอยู่ที่เดิมเลย โอ้ยอยู่จุดเดิมนะไม่ไปไหนเลยนะ
ทีนี้ก็ต้องไปหาดูว่าแถวนี้มันก็ไม่ได้ใกล้บ้านคนนะคุณห่างตั้งห้าหกกิโล
มาได้ยังไง มันมาได้ยังไงนี่ครับ คนไปเจอเนี่ยเขาก็นี่เลย
พยายามจะไปหลอกล่อเอาอาหารให้เพื่อว่าจะพาเจ้าขาวเนี่ย ขึ้นรถ
พอขึ้นรถแล้วก็จะไปหาเจ้าของหรือไปส่งสถานที่ที่เลี้ยงหน่อย
แต่ว่าเจ้าขาวเนี่ยเจ้าขาวนี่ผมตั้งชื่อเองนะ
เจ้าขาวสุนัขเพศเมียเนี่ยตอนแรกมันไม่ไว้ใจใครเลยนะ ค่ะ
มันก็จะกล้ากลัวแบบนี้เดินหนีพี่เขาใหญ่เลย
จะเอาเข้ากรงก็เข้ากรงไม่ได้ก็เอาไก่มาล่อ
เจ้าขาวก็แค่เดินมางับงับแล้วก็ถอยงับงับแล้วก็ถอย เออนะครับ ยังระแวงระแวงอยู่ไง
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังจุดที่คนโพสต์เขาโพสต์
ว่าเจอเจ้าสุนัขตัวนี้บริเวณเขาค้อเนี่ยนะฮะ
พื้นที่นี้นะครับข้างทางเป็นป่าหมดเลย
ห่างจากบ้านคน ห้าถึงหก กิโลเมตรก็จริง
ในพื้นที่ตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
แล้วก็พบกับคุณองค์อาจลานจันทร์อายุสามสิบสองปี
ชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เขาสงสารหมาตัวนี้
นำอาหารนำน้ำมาให้มันกิน
พยายามจะจับเจ้าหมาตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับ
แต่น้องไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยบางทีก็ขู่บ้าง

น้องเขาเหมือนระแวงมาตลอดเวลานะ

ทีนี้ก็ต้องปล่อยให้น้องเขาอยู่คนเดียวไปก่อนนะฮะ
จากนั้นก็เลยไปปรึกษากับสัตวแพทย์นี่
ซึ่งสัตวแพทย์ให้คำปรึกษาว่าแบบนี้
สุนัขอาจจะมีความเครียดอยู่
มันคงยังตกใจอยู่แล้วก็คงระแวงอยู่แหละ

โดยแนะนำให้ใช้วิธีนำยาคลายเครียด

แล้วก็ไปให้สุนัขตัวนี้กินนะครับ
แต่จะไม่มีอาการหลับหรือสลบนะ
เพียงจะทำให้น้องเนี่ยแค่สงบผ่อนคลาย

หากจับได้แล้วถึงจะเอาไป ให้หมอตรวจหน่อย
แล้วก็ถ้าใครจะเลี้ยงดูหรือว่าจะหาเจ้าของต่อไป
ก็ว่ากันไปมันก็เลยกลายเป็นภาพน่ารักแบบนี้
ดูแบบห่วงอยู่ห่างเหมือนกัน เออใช่ใช่ใช่
แต่ยังไม่รู้นะว่าสุนัขตัวนี้มันเป็นของใคร

หรือว่าเจ้าของเห็นแล้วก็ลองไปติดต่อนะคะ
เพราะว่าน้องเขาก็รออยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปไหนนะ